เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอจริง
หญิงสาวคนนี้ค่ะที่จังหวัดเพชรบุรี

ต้นตานโค้นทับ
เนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านนาขึงหนัง

ตำรวจภูทรท่ายางประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลท่ายาง
กู้ภัยสว่างสรรเพชยธรรมสถาน

ผู้เสียชีวิตชื่อนางสุกัญญาโซะเหมอายุ
เป็นชาวอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะคะแล้วก็ใกล้ใกล้กันก็มีต้นตาลล้มอยู่
จากการสอบถามสามีของผู้เสียชีวิตนะคะนายดิตถกรคงคำอายุสี่สิบแปดปี
บอกว่าตัวเองกับภรรยาเนี่ยมาตัดต้นตาล ต้นตาลต้นนี้ถูกฟ้าผ่าตาย
ถูกตัดที่โคนไว้แล้วก็จะโค้นนำไปทำคอกวัว ตัวภรรยากับสามีเขาก็ช่วยกันนะ
เชือกดึงให้ต้นตาลล้มครับตัวภรรยาวิ่งหลบ
แต่เท้าไปติดกับพงหญ้า เสียหลักล้มอะ
เนี่ย คือตอนที่มันกำลังจะล้มเนี่ยก็ต้องหลบต้องวิ่งหนีต้องวิ่งหนีต้องหลบ
แต่ ไปสะดุดล้มอะ ทับร่างใช่ค่ะ แล้วมันล้มลงมาทับ
เสียชีวิตนะคะชาวบ้านต้องใช้เลื่อยตัดต้นตานที่ทับร่างออกอะ
แล้วก็ให้คุณหมอชนสูตรนะคะ ทางญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ ครับ
ก็เตรียมนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ อ่า
จังหวะที่แบบเหตุการณ์ไม่คาดคิดอะ อืม